กลับมาในช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของนักร้องมากความสามารถเก่งทัชยะ
เขาบอกว่าปลื้มใจมากที่มีโอกาสได้แสดงการขับเสพา
ถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในงานประกาศผลรางวัลที่ประเทศเกาหลีใต้
พร้อมกันนี้ตัวเขาเองยังได้ออกมาชี้แจง
ถึงชุดที่สะดุดตาในการเดินพรมแดงด้วย
ว่าใครเป็นคนจัดทำให้ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของประเทศไทย
สำหรับนักร้องมากความสามารถเก่งทัชยะ
หรือการแสดงขับเสพานน้อมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยเจ้าตัวรู้สึกปลาปลื้มใจเป็นที่สุด

ต่อหน้าสาธารณชนในต่างแดน
ทั้งนี้เก่งยังเผยถึงชุดเดินพรมแดง
ที่ดูเหมือนจะเป็นแฟชั่นสุดสะดุดตา
แก่ผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้นว่า

จากมหาวิทยาลัยรังสิตได้จัดและออกแบบให้
โดยประยุกต์ให้เข้ากับเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากที่สุด
ก่อนจะแย้มว่าเตรียมตัวไปออกรายการ

ให้ต่างประเทศได้รับรู้ด้วยค่ะ

แล้วคราวนี้เป็นการทรีบิวต์สำหรับพระมหากษัตริย์ของเรา

เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่ได้ทำตรงนี้
ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เราเห็นชาวต่างชาติเขาส่งสายตา
หรือว่าส่งรอยยิ้มในเชิงบวกให้กำลังใจ
เขารู้ว่าเราสูญเสียอะไรไป

ชุดสีขาวที่ที่ถูกแชร์ออกไป

มันผ่านกระบวนการคิดกระบวนการสร้างสรรค์
เราเราไปเขาก็อาจจะไม่รู้จักเก่งทัชยะก็ได้

ว่าทำยังไงให้มันคือมันเป็นรายการอะ
ดังนั้นมันต้องเยอะในแบบที่พอควร
ก็คือไปโปรโมทพวกเพลงป๊อปของเรา